พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่นครนายกกันหน่อยนะคะ
หลายครั้งหลายคราเราอ่านข่าวสลดอ่านข่าวฆาตกรรม
ส่วนใหญ่สาเหตุมาจากการเมายาเสพติด

เป็นลูกชายที่เขาเรียกว่าแหมเป็นลูกเทวดาจริง
เมายาไม่พอค่ะแม่หาข้าวมาให้กิน
บอกแม่ว่าแม่เอาไข่เน่ามาให้กิน
คว้ามีดจะไล่ฟันพ่อไล่ฟันแม่แท้ของตัวเองค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้เองนะคะ
ตำรวจโรงพักบ้านนาพร้อมอุปกรณ์เหล็กง่ามครบมือ
ต้องรีบมาในที่บ้านเลขที่ สี่สิบเก้า ตำบลเขาเพิ่มทันที
เพราะได้รับแจ้งมาว่ามีชายคลุ้มคลั่งจะทำร้ายคนในครอบครัวค่ะ
จากนั้นผู้ชายคนนั้นก็ปิดประตูขังตัวเองอยู่ในบ้าน
แถมยังโยนระเบิดปิงปองใส่เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ตำรวจต้องพยายามเกลี้ยกล่อมอยู่ยี่สิบกว่านาทีก็ไม่เป็นผลค่ะ

กำลังจะชาร์จแล้วพอพังประตูบ้านเข้าไปปุ๊บ
อะยอมเดินออกมาให้ตำรวจจับกลุ่มแต่โดยดี
ผู้ชายคนนี้คือนายบดินป้องไม้นะคะอายุสามสิบสองปี
ลักษณะก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะ

นายบดินเนี่ยระบายความในใจด้วยนะว่าทำไม
เขาต้องใช้มีดไล่ทำร้ายพ่อแม่ตัวเองค่ะ

จะถามหน่อยสิว่าทางเขาอะเคยให้อะไรผมมั่ง

โอ้โหพี่เมื่อเมื่อวานเนี่ยผมขอตังค์แค่ยี่สิบบาทอะเขาให้ผมที่ไหน

ผมมาปกติเนี่ย ส่งกลับส่งกลับ พี่เป็นไรครับ
แล้วเมื่อกี้เราจุดอะไรจุดปืนจุดประทัด ก็ผมไม่รู้ว่าพวกพี่มาผมก็จุดเล่นของผมธรรมดา เสพเสพเสพมากี่วันแล้ว อ่าล่าสุดนี่สิบเจ็ดวันครับ สิบเจ็ดวันกี่เม็ด ก็ประมาณยี่สิบเม็ด อุ้ยยี่สิบเม็ดวันเดียวหรือว่าอะไร ยาเหลือไหม ยาเหลือไหม ไม่ครับไม่ ไม่ผมซื้อสูบทีละเม็ดนี่ครับ เหลือไหม เออก็ยังจำได้นะว่า
ว่าเสพมาสิบเจ็ดวันแล้วยี่สิบเมตรแล้วอะนะ

ที่เห็นหน้าตาคล้ายกันพ่อเองค่ะ
พ่อนายบดินก็เล่าบอกว่าลูกไปอลวาดที่บ้านอาก่อนด้วยนะ
แล้วก่อนที่จะมากลับมาอารวาสที่บ้านของตัวเอง
พ่อบอกว่าลูกชายติดยาเคยบำบัดมาแล้วค่ะ
แล้วก็กลับมาเสพใหม่อีกรอบนึง
และที่ออกอาการคลุ้มคลั่งวันนี้เนี่ยเป็นเพราะว่ากลับบ้านมา
แล้วไปหยิบไข่เก่าจะมาทำอาหารกิน
แต่ดันไปเจอไข่เน่าเลยโกรธ
แล้วก็เนี่ยค่ะไล่ทำร้ายพ่อทำร้ายแม่แล้วก็หาว่าพ่อ
บอกพ่อแม่เคยให้อะไรผมบ้าง
ตำรวจก็ต้องนำตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักล่ะค่ะ
แล้วระหว่างทางเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเขาโวยวาย

คือตะโกนด่าพ่อด่าแม่ตลอดทางเลย
สั่งยาแล้วก็น่าจะมีสติมากขึ้น